คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่ราชบุรีนะครับ
แล้วก็คือเรื่องมันเกิดเป็นเดือนแล้วนะพี่เต้น

ความแค้นมาบุกยิงคู่อรินะฮะ
คุณผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์กันฮะ เฮ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
ผมบอกว่าเอาอาวุธปืนมาข่มขู่ใช่ไหมฮะ
คล้ายเหมือนจะยิงนะครับปรากฏว่ากระสุนด้านนะฮะ
คุณผู้ชม ครับ นะมากัน เขายังชั่ว นะ
รวมพวกด้วยเนี่ยมากันห้าคนครับเอา ปืนมาข่มขู่ถึงถึงบ้านผู้เสียหายนะครับ ค่ะอืม อื

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ราชบุรีนะฮะอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ
แต่คดีก็ยังไม่คืบหน้านะคืออย่างนี้
ในข่าวบอกว่าตำรวจถามกลับด้วยนะฮะว่าปืนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นปืนจริงหรือปืนปลอม
แล้วก็ถามด้วยว่าอ้าวมีมีใครถูกยิงแล้วยังเหตุการณ์นี้นะครับ
ถามผู้ก่อเหตุ ถามผู้เสียหาย ถามถามผู้เสียหาย ผู้เสียหาย
ซึ่งเจ้าของคลิปเขาบอกว่าผู้ชายในคลิปเนี่ย
เคยมีปากเสียงกับนายจ้าซึ่งเป็นลูกน้องของเธอนะฮะเมื่อเดือนก่อนครับ
เพราะเข้าใจว่าถูกมองหน้าหาเรื่องแล้วก็คิดว่าอ๋อมันนานแล้วไง
เรื่องมันจบไปแล้วครับจู่ครับเมื่อวานนี้สิบสามพฤศจิกายนเมื่อวานนะ
วันจันทร์นะครับชายในคลิปชื่อในเกมถือปืนลงมาตามคลิปเลยครับ
ขณะที่ทางผู้เสียหายชื่อว่านายจ้าเนี่ยนะครับ
เชื่อว่าในเกมตั้งใจมายิงตนแน่นอนไม่ใช่การเข้าใจผิดครับ
ก็เลยต้องการเอาเรื่องถึงที่สุดนะฮะดำเนินคดีแน่นอนครับ
ตอนนี้กลัวครับเพราะว่าขู่เอาไว้ใช่ไหมเจออีกทีมึงตายแน่เนี่ยนะ
แล้วมาแล้วปืนยิงไม่ออกด้วยเนี่ยนะครับกลัวมากว่าจะโดนกลับมาแก้แค้น
กลัวกลับมาทำร้ายแต่ก็ต้องไปทำงานนะครับหยุดไม่ได้เพราะว่า

ตูรถลงมาเขาหาผมไปมองหน้าเขา แต่ผมไม่ได้มองหรอก
พอผมพอผมหันหน้าไปหาเขาเขาก็ด่าผมแล้ว
ทำไม่ได้ครับ ลูก ผมไม่รู้ครับ เพราะอะไรคะ
คุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าทางคดีนะครับล่าสุดครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ฮะสี่ทุ่มใน เกมครับ อืม
ในเกมอายุสิบเก้านะคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
พร้อมกับพวกครับทั้งหมดเป็นเยาวชนครับ
ได้เข้ามอบตัวเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ แต่ว่าผู้เสียหายครับคุณผู้ชมยืนยันว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
ไม่ใช่ปืนกระบอกที่ในเกมเอามาให้ตำรวจครับ

เบื้องต้นแจ้งข้อหาไปแล้วครับร่วมกันพยายามฆ่า
และพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
ผู้สื่อข่าวครับได้มีการคุยกับเพื่อนของในเกมที่ก่อเหตุ

บอกว่าเช้าวันเกิดเหตุเห็นในเกมซ้อนท้ายรถออกมากับเพื่อน
ตนเห็นผิดสังเกตครับด้วยความเป็นห่วงก็เลยขี่รถตามมาด้วยครับ
กระทั่งมาพบว่าอ้าวในเกมออกมาเนี่ยไม่ใช่มาทำอะไรเนี่ยมา
มาก่อเหตุเอาปืนมาขู่เนี่ยนะจะยิงด้วยเนี่ยนะครับ
รับว่าเพื่อนเป็นคนอารมณ์ร้อนครับแต่ยืนยันว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้น
เป็นปืนบีบีกันจริงที่มอบให้กับตำรวจก็คือจะบอกว่ากระบอกเดียวกัน